ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
แพทย์เข้าพบพนักงานสอบสวน

อ้างไม่ทราบถึงที่มาของเงิน
ยื่นห้าแสนบาทประกันตัว
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

วันนี้ประเด็นใหญ่เลยที่คนติดตามกันมาตั้งแต่เช้าแล้วก็คือ

แต่ว่าก่อนที่เราจะคุยเรื่องประเด็นคุณแพทย์
ทราบมาว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณชุวิตไป

ครับผมไปที่กรมราชธรรมมาครับ
ก็ผมนั้นเคยเป็นอดีตผู้ต้องขัง

คือโครงการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
เพื่อใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิง

อดุลยเดช คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับดอกไม้จันทร์เนี่ย
ที่เขาเตรียมไว้เนี่ยตอนนี้ก็จะทำอยู่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ดอกนะครับแล้วดอกไม้จันทร์เนี่ยเขาทำเห็นไหมฮะ
ผมไปนั่งทำร่วมกับท่านอธิบดีกรมราชธรรมท่านกอบเกียรติกษีวิวัฒน์
ค่ะ นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมราชธรรมหลายคนฮะร่วมลงไม้ลงมือทำกันนี่
ใช้เวลาทำเนี่ยดอกนึงเนี่ยก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ
สำหรับคนไม่ชำนาญ มันเป็นเรื่องที่ แสดงความ จงรักภักดีนะครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายที่ทุกคนแสดงให้เห็น ดอกทั้งหมดเนี่ย
คุณมิ้นทราบไหมครับว่าจะทำเท่าไหร่เขาว่าจะทำทั้งหมดเนี่ย
เจ็ดสิบล้านนะ ครับก็ทั้งหมดแหละครับ เจ็ดสิบล้าน
ทีนี้จะไป ทั่วประเทศครับ ดังนั้นก็ ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ย ทั่วประเทศไทย
ก็ เป็นผู้ริเริ่มร่วมกับทางกทมมีทางผอโรงเรียนฝึกวิชาชีพนะครับ
มาสอนไอ้นี่ไม่ได้ทำง่ายนะ ค่ะ
ก็ต้องมีดอกต้องมีใบนะฮะแล้วต้องมาพันต้องใช้ได้นะครับ

ขึ้นมาเป็นดอกใช่ไหมใช่ครับ แล้วก็มีการสอน
คือเรือนจำพิเศษธนบุรีแล้วก็หญิงกลางธนบุรี
ก็จะเป็นผู้ที่ร่วมทำกับกรมราชธรรม
ในการทำดอกไม้จันทร์เนี่ยแสนเก้าหมื่นเก้าพันดอกนะครับ
แล้วก็ขยายไปให้เรือนจำทั่วประเทศนะครับในการทำนะฮะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีคลิปฟังเสียงท่านอธิบดีพูดเสียหน่อย
นะครับผมคิดว่าโครงการนี้ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะ
คุณมิ้นนะครับเพราะว่า ภายในเดือนตุลานะครับ
ก็คงจะต้องมีการใช้ดอกไม้จันทร์เนี่ยในพระราชพิธีนี้นะครับ
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะฮะ
สำหรับ ผู้ต้องขังนะครับซึ่ง ผมคิดว่าทุกคนคงจะทราบดี
นะครับได้พระราชทานอภัยโทษออกมานะครับก็มีจำนวนนักโทษมากมายครับ
กลับมาใช้ชีวิตโดยปกตินะครับแล้วก็มีผู้ที่หลงผิดนะครับ
ได้โอกาสดังนั้นตรงนี้ครับเมื่อเขาไม่มีอิสรภาพนะครับ
ก็สามารถที่จะแสดงความจงรักภักดีแสดงสิ่งต่าง
โดยการทำดอกไม้จันทร์เขาอยากจะทำอยากจะถวายความจงรักภักดี
แต่ว่าเขาทำไม่ได้เพราะเขาไม่มีสารภาพนะครับตรงนี้ก็เป็นโอกาสของเขา
เป็นโอกาสที่ดีที่จะทำนะครับ ค่ะ เห็นว่ามีเสียงของอธิบดีกรมราชทัณฑ์
คุณชุวิตไปคุยมาด้วยใช่ไหมคะ ฟังเสียง กันหน่อยค่ะครับไปคุยกับท่านมาครับครับ
แล้วสิ่งที่จะขอกับสังคมนะว่าหลังจากที่เราฝึกเขาเนี่ย
เราก็คิดว่าเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็สังคมต้องเปิดให้เขาด้วย
ถ้าสังคมไม่เปิดเนี่ยก็เหมือนกับสังคมไปผลักเขาให้กลับไปวังวนเดิม
ก็เป็นภาระอีกนะเราพบไหมฮะว่า
จำนวนสถิติของผู้ต้องขังที่ทำกระทำความผิดซ้ำซากได้ปริมาณลดลง
คือว่ามีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างไรครับในเรื่องนี้ที่ทำความผิดซ้ำซาก
ทำผิดซ้ำเนี่ยมันมันแบ่งออกเป็นสอง หมวดใหญ่ๆเรื่องยาเสพติดเนี่ย
มันมันมันยังเยอะอยู่นะครับแต่ว่าไอ้ความผิดเกี่ยวกับลักวิ่งชิงป้นเนี่ย
มันมันทั่วไปเนี่ยมันไม่เพิ่มนะครับนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเนี่ย
ถ้าเราทำว่าเขาไม่กลับไปเสพอีกเนี่ยนะครับมันจะลดฮวบเลย
แล้วก็ประกอบกับเขามีรายได้ด้วยนะครับ คดีลักวิ่งชิงป้นมันก็หายไป
ก็เนี่ยครับก็อันนี้มันเป็นถึงขั้นสุดท้ายของเราแล้วคือการคืนดีสู่สังคมนะครับ
อันนี้สังคมเนี่ยต้องช่วยกันนะครับรับเขาเถอะนะครับเปิดโอกาสให้เขา
ผมว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีความเอื้ออาทรต่อกันในเรื่องนี้เนี่ยสังคมเราจะไป อยู่อย่างอ่า
มีความสุขนะครับ ก็ ก็อย่างที่ท่านอธิบดีพูดแหละครับ
ก็ต้องให้โอกาส นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะ ทำผิดซ้ำซากแล้วกลับมาอีกเนี่ย ค่ะ
โทษหนักขึ้นฮะได้ใบแดงด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ที่ท่านอธิบดีบอกก็คือส่วนของยาเสพติด นะครับก็คงจะออกมาแล้วก็กระทำความผิดซ้ำ ค่ะ
แล้วก็กลับเข้าไปใหม่ส่วนคดีทั่วไปเนี่ยท่านว่าไม่ได้เพิ่มนะฮะ
มีปริมาณลดลงคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคนปกติเนี่ย
ไม่เคยมีคดีหรือไม่เคยเข้าไปในเรือนจำก็คงจะไม่ทราบ
อิสรภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สูงสุดของมนุษยชาติ
ใครที่ไม่มีอิสรภาพต่อไปให้ไปอยู่ในคุกให้กินดีเลย

มันก็ไม่อร่อยไม่รู้รสชาติมันหายไปไหนหมด

ดังนั้นอิสรภาพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
โอกาสที่เขาทำผิด
แล้วก็กลับมาทำผิดอีก
อันนี้คือถือว่าต้องลงโทษสถานหนัก
เพราะว่าเมื่อทำผิดซ้ำกรมราชธรรมเขาก็มีบท
ว่าถ้าทำผิดซ้ำอีกซ้ำอีกก็จะไม่ให้พักโทษบ้างนะฮะ

ในกรณีบางกรณีที่มีผู้ผิดพลาดพลั้งไป
สังคมก็ควรจะให้อภัยก็อย่างที่ท่านอธิบดีพูด
แล้วก็โครงการนี้โครงการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์
ก็เป็นโครงการที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนนะฮะ
ผมคิดว่าเร็วนี้ก็คงจะมีการทำกันอย่างมหาศาล
เพราะว่าทุกคนก็คงอยากจะไปน้อมทำสักการะนะครับ
ถวายความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้ายครับ
คือตอนนี้แต่ละจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย
นะคะแล้วก็หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเอง
ก็มีการทำกิจกรรมจัดกิจกรรมนี้คือร่วมกันทำดอกไม้จันทร์
สำหรับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่ เก้า
ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้
ห้างสรรพสินค้าหลายที่ก็มีเหมือนกัน

มีสอนด้วยครับกรมราชธรรมเขาก็มีสอนมี

เพราะว่าวิธีการทำเขาก็ให้ผู้ต้องขัง
ช่วยกันทำภายในออกมาไม่ได้
ส่วนภายนอกก็จะมีเจ้าหน้าที่อาจจะไปสอน
ไปอะไรตามศูนย์การค้าต่างนะครับ
ประชาชนก็สามารถแสดงผมก็เป็นหนึ่งในนั้น
เมื่อเช้าผมก็ไปทำมานะครับ

แต่ถ้าทำเร็วผมถามแล้ววันหนึ่งเนี่ยจะได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ดอก
ถ้าเกิดทำธรรมดาเนี่ยก็สามสิบดอก

ช่วงหน้ากลับมาดูกันแบบเต็มถึงประเด็นคุณแพทย์นับประ
เพราะว่าหลายคนอยากรู้แล้วล่ะว่าแล้วแบบนี้แพทย์จะรอดไหม
ประกันตัวได้ไหมแล้วต้องทำยังไงต่อ ได้ครับ

เชื่อว่าคุณผู้ชมกำลังรอฟังอยู่คุณชูวิทย์สำหรับกรณีของคุณแพท
คุณคุณคุณบินเนี่ยผมแทงหวยไม่แม่นอย่างนี้

ไม่ไปบอกว่าเงินที่ได้มาไปได้จากการแสดง

อันนี้ผมจะบอกให้ว่าถ้ามีคดีคุณแพทย์

ท่านผู้ชมโปรดฟังสักนิดนะครับ

เพราะคนมีคดี
ทนายตำรวจ

ผมเอามาเล่าขานให้เป็นประสบการณ์

แต่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องบอกให้ท่านฟังว่า
ในสถานการณ์ที่ท่านกำลังมีคดี

ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

คดีสมคบฟอกเงินไม่จำเป็นต้อง

เพราะผู้ที่ค้ามันเป็นสมบัติ

ทรัพย์สินใดที่มาจากยาเสพติด
เป็นทรัพย์สินเกี่ยวเนื่องทั้งหมด
ถ้าถามว่าเงินที่เบ้นได้มา

เป็นสามีผู้ดำเนินการ
บางคนนะเขาบอกว่าเป็นสินสมรส
ซึ่งถ้าบอกว่าท่านพลตรวจโทสมหมายบอก

ผมจะพูดให้ฟังเดี๋ยวเอากระดานมาก่อน

ในกรณีแบบนี้มันเริ่มต้นมายังไงฮะ
เริ่มมาต้นมาจากยาเสพติด

ในกรณีนี้ที่กำลังทำหกสิบทับหนึ่ง

นั่นก็คือนายไซ สนะ สนะ

ยาถูกส่งต่อเข้ามา
ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์อันนี้คือนายบอย ไอ้บอยนะครับนายบ ค่ะ

นายบอยเนี่ยแน่นอนครับ

ตำรวจกำลังสอบสวนรวบรวม
สำนวนคดีส่งไปให้อายการ
ทีนี้ปรากฏว่าเบนเนี่ยนะครับ

อันนี้ก็คือสำนวนที่เขาบอกกันว่า
ผลไม้เป็นพิษเนี่ยที่ยาเสพติดเนี่ย
ตกทอดสมบัติตกทอดไปถึงใคร

คุณมิ้นท่านผู้ชมคงเข้าใจว่าสินสมรสนี่มันเกิดมาจาก
คนที่ร่วมกันทำมาหากินสามีภรรยา

ใครไปพูดอย่างนั้นมันแสดงว่ามันไม่รู้

ถ้าพูดว่าเป็นสินสอดยังว่าไปอย่าง
สินสอดเนี่ยมันมาจากก่อน

เพราะฉะนั้นถ้าบอกสินสอดก็บอกว่า
คุณแพทย์ไม่รู้เงินมาจากไหนเข้ามาเป็นสินสอด

อันนี้ของท่านสมหมายเขาบอกนะฮะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นสินสอดยังเนียนกว่า

กลายเป็นคุณแพทย์ร่วมด้วยไปเลยถ้าแบบนั้น ทีนี้

บอยกับเบ้น

ตรงนี้ทอดนี้เขาคุยกันไปเรื่อง
เรื่องหนึ่งคือเรื่องของกระบวนการ
ร่วมกันสมคบกันฟอกเงิน

เกี่ยวข้องกับการค้ายาก่อน

ปราบปรามยาเสพติดว่าจะดำเนินการ
คดีเรื่องนี้หรือไม่ณขณะนี้
ดำเนินการกับคุณแพทย์กรณีแค่

ไม่ได้หมายความว่าคุณแพทย์ไปค้ายา

ต้องตัดยาออกไปก่อนตอนนี้อยู่ที่เรื่องเงิน

แล้วเอารถให้เบ้น ก็ไอ้เงินที่มีปัญหาเนี่ย
ที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นไอ้ล้านเก้านี่แหละ

ยอดมันไม่ถึงสองล้านเพราะว่าถ้าสองล้าน

คือคุณแพทย์ได้เงินมาเนี่ย

ได้เงินมาทีละแสนสองแสน

มีทั้งหมด สิบแปด ครั้งด้วยกันที่โอนมา
จากเบ้นมาที่คุณแพทย์

ในวงเงินหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
ก็ไม่ใช่ว่าเงินก้อนเดียวล้านเก้าแสนบาท
เข้าใจแต่ปัญหาที่บอกไว้แต่ต้น
ก็คือว่าถ้าคุณแพทย์

ตำรวจก็ไม่มีการตั้งข้อพิรุษ

บอกบอกเงินมาจากการแสดง

บอกไปเลยว่าล้านเก้าเนี่ยได้มาจากคุณเบ้น

บอกว่าล้านเก้าเนี่ยได้มาจากการแสดง
ดังนั้นตำรวจเลยตั้งเป็นข้อสังเกต

ว่าเวลาที่มีคดีเนี่ยผมเข้าใจฮะ

คือมันก็น่ากลัวนะคุณชุดคือถ้า
ถ้ามองสมมุติว่าถ้าลองคิดแทนนะคะ

หนึ่งเองเอาเป็นห่วงสามีด้วยถูกไหมคะ

สองเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะ

เวลามีคดีต้องทำแบบนี้ครับ

ครับไม่ใช่ไปเที่ยวให้สัมภาษณ์นะครับ

เวลาดูหนังเนี่ยฝรั่งเขายังบอกเวลาตำรวจเขาจับ

เขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเงียบ
ไม่พูดอะไรเพราะสิ่งที่คุณพูด
จะใช้ปรักปรำคุณในชั้นศาลได้
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ย
เมื่อมีคดีเงียบครับ

คืออันนี้เป็นโปรโตคอลเป็นกระบวนการของตำรวจเมืองนอกเลยว่า

เราเนี่ยไม่อาจจะไม่พูด
แต่เหมือนกันฮะกระบวนการเหมือนกันครับ

เป็นผู้จัดการผู้แทนนะครับ

เพราะฉะนั้นเราทราบว่ามีคนหวังดี

ผู้จัดการหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย

คุณพูดความจริงเนี่ยเก้าครั้ง

คุณพูดโกหกครั้งเดียว

เพราะมันมันเป็นทฤษฎีอ่าเป็น

เขาตั้งข้อพิรุษว่าถ้าคุณพูดความจริง

แต่เมื่อพูดพูดโกหกสักครั้งหนึ่ง

คุณเนี่ยไปค้ายานะครับ

แต่คุณโกหกบอกว่าไม่รู้จักกับเขา

เพราะว่าจะไม่มีทางที่ตำรวจ

เป็นเงินที่ได้มาจากการ

ครับดังนั้นกรณีนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า
ทนายไม่ใช่ผู้ที่จะช่วยคุณได้ทุกเรื่อง

อันนั้นหมายความว่าคุณต้องเอาตัวคุณเป็นตัวตั้ง

เห็นทุกทีทนายจะเป็นคนบอกให้

ไม่ใช่ทุกเรื่องจะให้ทนายตัดสินได้

ทนายไม่ได้ติดทนายกลับบ้าน
เพราะฉะนั้นทนายเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย

คุณจะต้องเป็นคนชี้ชะตาชีวิตของคุณ
โดยมีทนายเป็นที่ปรึกษานะครับ
กระบวนการทางกฎหมายทางศาลนะครับ

กระบวนการคิดทั้งหมดจะยกให้ทนายทั้งหมด

ทีนี้เรื่องอ้างอิงอันนี้ก็สำคัญครับ
อ้างอิงไม่ใช่ว่าคุณอ้างอิงมั่วไปหมด

กลายย้อนกลับมาเป็นการปรักปรำคุณซะอีก

เมื่อมีเหตุการณ์เมื่อมีคดี

ในกรณีที่ตำรวจเรียกไปสอบสวนนะครับ
บางคนพูดเอออะนะครับ

ไม่รู้จะเวลาให้การเป็นพยานตอบสอบสวนนะ

เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์กลับบ้านนะครับ

ไปคิดมานั่งคิดทั้งคืนเลยคิด

หรือการได้โอกาสไม่ได้อยู่ตรงโรงพัก

ขอไปเขียนเหตุการณ์ขึ้นมาแล้ว

เพราะว่าการส่งเป็นเอกสารคือสิ่งที่ดีที่สุดฮะ

ไม่มีใครรู้ดีเท่าเราเองถูกไหมครับ
ถูกไหมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเล่าเอง

บางครั้งรายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยเราลืมไปเราหลุดไป
เวลาที่เราให้การที่โรงพักเนี่ย
เราก็พูดทางตำรวจก็ถามนะครับ
แต่บางครั้งมันอาจจะมีรายละเอียดเล็กน้อย

ทีนี้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าระบบของเราเป็นระบบกล่าวหา
อย่างเช่นท่านสมหมายพูดเนี่ย
พลตำรวจโทสมหมายบอกว่าคุณแพทย์เนี่ยไม่พูดความจริง
เมื่อพูดความจริงตำรวจก็ตั้งข้อสังเกตและไปสอบสวนมา
ปรากฏว่าเงินล้านเก้าได้มาจากคุณเบ้นจริง ค่ะ
เมื่อได้มาจากคุณเบ้นจริงก็ต้องมีการกล่าวหา
เพราะตำรวจนั้นมีหน้าที่ที่จะรวบรวมพยานหลักฐานและกล่าวหา
ทีนี้เวลากล่าวหาคุณแพทย์ก็ต้องไปปกป้องตัวเอง
ก็คือยังไงครับก็ต้องไปขึ้นอายการนะครับไปขึ้นศาล
ไปที่ชั้นอายการก็ทำแบบในบอสได้

เมื่อไปที่ชั้นอายการเนี่ยคุณแพทย์ร้องขอความเป็นธรรมได้แน่นอน
ร้องขอความเป็นธรรมว่าจะให้พนักงานสอบสวน
สอบเรื่องนี้เรื่องนี้นะเรื่องนี้ไม่เห็นไปสอบเลย
ก็ให้ไปสอบได้ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับที่ต้องทำ
เพราะว่าเป็นการปกป้องสิทธิของตัวเองอย่างเต็มที่
เพราะว่าการที่จะไปที่ชั้นศาลแล้วเนี่ย
ก็ต้องอย่างที่ท่านว่าล่ะครับต้องให้สารเมตตาต้องให้สารท่านเข้าใจ

เราต้องพูดเหมือนกับที่ศาลท่านไม่รู้เรื่องนะฮะ

เหมือนกับว่าให้ท่านไปดูข่าวมาไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นท่านต้องเหมือนท่านไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็ให้พยานมาเล่าให้ฟังสิคนนี้ว่ายังไงคนนี้ว่ายังไง
ดังนั้นการลำดับเหตุการณ์ลำดับเรื่องเนี่ย

เราเป็นตัวตัวหลักสำคัญเอาตัวเราเป็นตัวตั้งนะฮะ
อย่าไปยกเรื่องให้ทนายจัดการหมดเลย
ให้ทนายตัดสินใจไม่ได้เด็ดขาดนะครับเรื่องนี้
ผมยืนยันแม้ว่าทนายจะเก่งอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ตัวเราต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะเราเป็นคนเข้าคุก

เราจะไม่บอกเราจะไม่โทษว่าเนี่ยได้ทนายไม่ดี
ทนายหวยนะฮะทำให้เราเข้าคุกนะครับ
เพราะฉะนั้นมีตัวอย่างเยอะแยะครับ

ผมติดอยู่ในคุกนะเจอคนหนึ่ง
เป็นคนขึ้นรถไฟไปกับเพื่อนสามคนครับ
มีกระเป๋าเป้คนละใบขึ้นไปรถไฟ
และไปลงที่พิศนุโลกไปถูกตำรวจ
ปศปราบปรามยาเสพติดจับฮะ
ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นมียาเสพติดห้ามัด
มัดละสองพันเมตรก็หมื่นเมตร
ถามว่าเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องนะ

ไม่ใช่มาบอกว่าผมเพิ่งรู้จักเขา

ส่วนใหญ่คนมักจะคือด้วยความอารามตกใจ

ส่วนใหญ่คนมักจะปฏิเสธเอาไว้ก่อนว่าโอ๊ย
เพิ่งเจอเมื่อกี้เองเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ คดีที่เกิดขึ้น ถูกต้องครับ

ถึงเวลามีคดีเนี่ยต้องเงียบไว้ก่อนครับ

กรณีของยาเสพติดมันมีหนทางอยู่สองทางเองครับ
ทางกลับบ้านกับทางหนึ่งติดคุกนานฮะ
มันไม่มีการค้ายาโดยประมาท
ไม่มีการผิดพลาดเพราะว่าแม่แก่แล้ว
ลูกเล็กอยู่ก็เลยค้ายา

เพราะว่ากฎหมายนั้นไม่ได้เอาความสงสารมาเป็นตัวตั้ง

บอกว่าคุณแพทย์นั้นก็ไม่สามารถที่จะมาอ้าง
เอาความ สงสารนะครับว่ามี แม่แก่ชรา อืมอืม ๆ

ทีนี้ปัญหาของกฎหมายเนี่ยก็มีตัวอย่างให้เห็นอีกแล้วครับว่า
อย่างเช่นการขอประกันตัว
คุณมิ้นคุณมิ้นคุณแม่คุณแป๊ดลงไปข้างล่างเนี่ย
ห้องข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าห้องชี้สองสถาน
ก็คือห้องที่อยู่ใต้ถุนศาลนี่แหละครับ
ซึ่งส่วนมากจะอยู่ชั้นล่างซึ่งมีกรงนะครับ
เป็นการนั่งรอว่าตุ้มต่ำว่าจะได้ประกันตัวไหม
ที่เมื่อสักครู่ตอนไตเติลรายการมีเห็น

ตรงนั้นหมายความว่าสารจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกัน

ทีนี้โดยปกติเนี่ยสารก็จะดูพฤติการครับ
พฤติการเช่นหลบเลี่ยง
นะเรียกมาไม่มา

เพราะว่าจะมีเอกสารต่างเหล่านี้ส่งให้ศาลนะครับ

โอ้โหนี่คุณแพทย์เรียกไปสองครั้งสามครั้ง

ดังนั้นคนบางคนอาจจะชอบครับ
อาจจะคิดว่าตัวเองเก่งในการที่หลบเลี่ยง
เวลามีหมายตำรวจไปนะครับ
และไม่มาบ้างอ้างว่าไปโรงพยาบาลอ้างว่าติดธุระนะฮะ
เพราะมันไม่มีเรื่องอะไรสำคัญกว่าเรื่องนี้แล้วล่ะครับ

เอาล่ะคุณผู้ชมสิ่งสำคัญเลยที่คุณชุวิตบอกไว้เลยคือ
เงียบไว้ก่อนถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เจอคดี

และสองมีสติเรียบเรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และสามพูดความจริง
กรณีนี้โอเคคุณแพทย์เดินเกมพลาด
ที่ก้าวแรกคือไม่ได้พูดความจริง
แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ยคุณแพทย์จะต้องทำอย่างไร
แล้วต้องถามคุณชุวิตนะคะว่า
ถ้าต้องติดคุกจริง

ข้อหาอะไรอย่างไรสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ

ให้รู้จักตัวเองว่าคุณเป็นคนของประชาชนแล้วนะ
ต่อไปนะคุณจะเหนื่อยลำบาก
กรณีแพทย์เป็นตัวอย่างว่า
เขาทำทำธุรกรรมการเงิน
โดยไม่รู้ว่าอะไรเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย
อันนี้จริงแล้วเนี่ยแพทย์ไม่ได้โทษว่าแพทย์ผิดนะ
แต่กฎหมายบอกว่าทำไม่ชอบ
เพราะฉะนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวไปแถลงที่ศาล

เท่านั้นเอง ศาลจะจะให้ให้ให้ความเมตตาระดับไหนอยู่ที่ศาล

แล้วก็ ผมว่า เมื่อถึงอัยการถึงศาลแล้ว
พอได้ละ เดี๋ยวก็มีอีกทีนึงก็คือเขาพิจาร
ตอนนี้แจ้งข้อกล่าวหาอยู่ นะครับตามที่ทราบ

ฟอกเงินมีสองพรบ.
นี่คือสมคบ ฟอกเงินยาเสพติด นะครับ

ก็เป็นเรื่องที่ที่ฝ่ายคู่กรณีจะแจ้งจะแจ้ง
ว่าตัวเองเจตนาหรือไม่เจตนา
ตั้งแต่แรก ถ้าแต่แรกเลยเนี่ย
ถ้าผู้ถูกกล่าวหา ให้ให้ความเป็นจริงตั้งแต่แรกนะ
จบไปตั้งนานแล้ว เพราะ
เพราะเชื่อโดยสุจริตไง
เชื่อโดยสุจริตตอนนี้ก็เป็นเรื่องของศาลที่ศาลท่านจะเมตตาแล้ว

เขาอ้างว่าเขาไม่รู้จริงก็เป็นสิทธิ์ที่ไม่รู้จะได้

เราไม่ได้กล่าวหาว่าเขาเป็นคนค้านะ
เข้าใจไหมเพราะเราไม่ได้ตัวยาจากเขา
มันก็จะตัดเวลาไปเยอะเลย
ที่เราไม่ต้องมานั่งรอจนถึงวันนี้
ไม่ต้องให้ตำรวจพิสูจน์เองว่า
เพราะอะไรถึงต้องแจ้งข้อเก่าหาคุณ

เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่กล่าวหาอย่างเดียว
เราก็ได้พยานหลักฐานมามากพอสมควร
นี่เห็นไหมคุณมิ้นท่านสมหมายก็พูด
ในกรณีแบบนี้ คือต้องแสดงว่า เราเนี่ย ไม่รู้มาตั้งแต่ต้น
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าตอนต้นไปปิดบัง
ว่าไอ้เงินล้านเก้าเนี่ยโอ้เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงาน
แล้วตอนหลังพอตำรวจไปสืบหาว่ามีการเคลื่อนไหวของเงิน
ระหว่างสามีภรรยาก็เลยมาแจ้งข้อกล่าวหา
คุณแพทย์ก็ยอมรับใช่ไหมว่าล้านเก้าเนี่ยอ๋อจริง

อันนี้คือจุดเปลี่ยนนะครับ
ถ้าเกิดตอนต้นเนี่ยพูดความจริงเสียเนี่ยจบฮะ
และในกรณีอย่างนี้ท่านสมหมายบอกแล้วก็ต้องไปแก้ต่างเอาที่ศาล

เราไปจะวิ่งหาทนายกรณีแบบนี้ผมแนะนำอีกนะ

เพราะว่าหลายครั้งที่ผมพูดเนี่ยก็ถูกเสมอ
ครั้งนี้นะคุณแพทย์ไม่ต้องใช้ทนายเลยครับ
จริงครับขึ้นศาลเลยครับ

และไปอธิบายแถลงต่อสารครับ
ขึ้นศาลแล้วก็บอกเลยครับว่าขอแถลงต่อสารครับ
ขอโอกาสสารได้แถลงข้อเท็จจริง
พูดไปเลยครับพูดไปในตามจริงเลยครับ
นี่คือสิ่งที่ประชาชนบางคนไม่รู้กลัวฮะ
กลัวสารกลัวว่าจะต้องมีทนายนะครับ
คือมีฮะแต่ทนายเนี่ยผมถามคุณมิ้นดู
แล้วจะรู้ไหมว่าทนายดีไม่ดีทนายทุกคนบอกดีหมด

ทนายที่ไหนมาบอกว่าโอ๊ยสู้ไม่ได้แพ้แน่เลยไม่มีครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าตัวเราเป็นตัวตั้ง
เวลาขึ้นศาลนี่แถลงครับขอแถลงสารครับบอกว่าข้อเท็จจริงเป็นดังนี้ครับ
คือถ้ามั่นใจอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
เราบริสุทธิ์ก็คือเล่าเรื่องแล้วก็ชี้แจงความบริสุทธิ์ของเราให้สารฟัง
ถูกต้องครับ เหมือนที่คุณชูวิทย์บอกว่าเล่าเหมือนศาลไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อน
ต้องเป็นการเล่าแล้วก็ชี้แจงเหมือนกับที่สารท่านไม่รู้หรอกครับ
ทีนี้การอ้างว่าไม่รู้กฎหมายอันนี้มันจะลำบากนะครับอ้างไม่ได้ครับ

ไม่ได้ครับอ้างว่าไม่รู้กฎหมายคือไม่ได้ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้ทำให้เรารอดไปได้
หรือว่าอ้างความสงสารอันนี้ก็อ้างไม่ได้ครับ
อ้างว่าสงสารเช่นไปฆ่าคนนั้นนะก็เพราะว่า สงสารเขาอยากจะให้เขา ตายแล้วเพราะว่าเขาป่วยหนักอันนี้ไม่ได้นะฮะ อา ๆเออๆ

ถูกต้องนะครับทีนี้กรณีอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่าถ้าขึ้นศาลต้องชี้แจงคุณแพทเองเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่จะรอดเยอะนะครับ รอดเยอะฮะอืม
เพราะว่าถือว่า คือกระบวนการของตำรวจเนี่ยเขาต้องดำเนินการเขาต้องกล่าวหาเพราะ ว่ามันเป็นการ เชื่อมต่อกันระหว่างของเบนซ์ซึ่งเป็นสามีนะครับเอาเงินมาให้ภรรยา นะครับ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงเตือนท่านผู้ชมว่ากรณีแม่กรณีพ่อ จู่ๆลูกเอาเงินจำนวนมากมาให้ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเอาความสุข เอาความดีมาให้ บางครั้งเอาความทุกข์เอาคดีมาให้นะครับ อืมอื
เหมือนกันครับคุณเบ้นก็คงไม่คิดหรอกครับโอนไปให้แสนสองแสนสามแสนปรากฏว่าสิบแปดครั้งล้านเก้ากลายเป็นทุกข์ที่คุณเพชรต้องรับ
เพราะ คุณแพทก็ต้องมีไปเสียเวลาเสียชื่อเสียงไปชี้แจงนะครับอันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับท่านบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับคิดว่าได้เงินมาก็ดีปรากฏว่าตอนนี้มีคดีร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงิน ซึ่งอัตราโทษก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับถึงสิบปีค่ะ อืม
มีคนถามมาเหมือนกันว่าถ้าคุณแพทไม่รอดจริงๆจะโดนกี่ปี ก็สิบปีฮะมีหนึ่งถึงสิบปีศาล ลง ได้แล้วแต่ ฮะแล้วแต่ศาลครับว่าจะลงเท่าไหร่ก็ แล้ว แต่ศาลใช่ไหมคะ
ณีที่ผมบอกว่าเงียบอันนี้หมายความว่าเมื่อคุณมีคดีคุณตกใจคุณแพทย์
ท่านผู้ชมครับเวลามีคดีรับหมายมาหรือว่าโดนตำรวจจับ
ตกใจฮะพูดอะไรก็พูดโดยไม่คิด ถูกไหมครับอืม
ปฏิเสธหรือหาข้ออ้างข้างครูพูดไปเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเงียบ
ในช่วงนั้นเราต้องเลือกเงียบแล้วเราต้องตั้งสติ
แล้วเราต้องไปไล่เหตุการณ์ว่าเป็นอย่างไรแล้วถึงจะให้การอย่างไร
ในชั้นสอบสวนเราสามารถให้การได้เป็นรายละอักษร ค่ะ
หรือเราจะให้การต่อหน้าก็ได้
ตำรวจถ้าเขียนตกไปเราเขียนให้เขียนเพิ่มได้เลยครับ

ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปให้การตามที่ตำรวจเขาถาม
ตำรวจก็ถามอาจจะถามไม่หมด
เราก็สามารถพูดให้ตำรวจช่วยระบุพิมพ์ตรงนี้เลย

อืม ทำได้ครับเพราะฉะนั้นต้องให้เข้าใจก่อนนะฮะ
เขาบอกว่าไม่มีใครที่จะมาอ้างได้ว่าไม่รู้กฎหมาย
แต่แท็กติกของกฎหมายเนี่ยและแท็กติกต่างผมก็พยายามเล่าให้ฟัง
ในฐานะที่ผมเคยผ่านร้อนผ่านหนาวในเรื่องนี้มานะครับ
วันนี้ผมก็อยากจะเสริมในโอกาสสุดท้ายคุณมิ้นครับ
เพราะผมเห็นข่าวแล้วผมรู้สึกว่าไม่สบายใจ
เรื่องที่สามีภรรยาเรื่องของเมียหลวงเมียน้อย

เมียน้อยไปเห็นเมียหลวงนะครับ
เมียหลวง ไปเห็นเมียน้อย เห็นเมียน้อยสามี
แล้วก็ขับตามไปแล้วไปจ๊ะเอกันนะครับ
เห็นกำลังกระหนุงกระหนิงกันอยู่กับกิ๊กในรถไง
บาดตาถูกไหมครับเขาเรียกว่าบาดตา
ในกรณีอย่างนี้ก็ยังถือได้ว่าบันดาลโทษะ
แต่บันดาลโทษะแล้วไปทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

อันนี้ถือว่าไม่ยั้งคิดนะครับ

ถ้าจริงเนี่ยนะฮะก็สามารถจะตั้งได้ถึงพยายามฆ่าเลย

อันนี้เขาไม่ได้มีเจตนาถึงขนาดว่า

เห็นภรรยาไปนั่งกอดกับผู้ชายคนอื่นอยู่

บางคนที่ชักไปวิ่งเอาปืนเอามีดมาไล่แทง
กรณีแบบนี้ถือว่าบันดาลโทษะ

คิดไว้ก่อนกรณีของผู้หญิงคนนี้เป็นเมียหลวงสถานะ
ก็คงเข้าใจว่าเป็นเมียหลวงนะครับ
แต่แหมคุณมิ้นคุณต้องถามผมว่าถูกคนแล้ว
ผมว่าคุยกันดีกว่าปลองดองกันนะครับ

โอ้โหกรณีอย่างนี้ผมไม่ถึงขนาดขับรถชนนะครับ

ปรึกษาหาลือกันโดยเฉพาะช่วงนี้ต้องปลองดองฮะ
นั่งโต๊ะคุยกันหาลือว่าจะยังไง
ถ้าไม่ชอบใจก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน

การที่เป็นผู้หญิงเธอต้องรับผิดชอบ

ถูกไหมครับหรือว่ายังมีพวกนักส่งนักสืบเดี๋ยวนี้เยอะฮะ

แต่การที่ไปขับรถพุ่งชนไปทำอันตรายกับคนอื่นเนี่ย
เขาฟ้องได้นะครับว่าพยายามฆ่า

ใช่เห็นว่าคนที่เป็นกิ๊กนี่

นั่นน่ะสิคุณมิ้นเห็นไหมว่าแหมอารมณ์ผู้หญิงเนี่ย

เห็นสามีไปกอดคนอื่นนะครับ

ไม่กี่วันก่อนผมก็บอกในไลน์

ไปคุยกับใครนะครับ

เอาเมียไปเก็บไว้นึกว่าตายแล้วไปไว้ท้ายรถ

ค่อนข้างที่จะบ่อยเพราะว่า
ไม่ยับยั้งอารมณ์ไม่ยับยั้งชั่งใจ
ภรรยาแต่พอไปเห็นสามีก็อดไม่ได้

เรื่องพวกนี้ผมไม่โทษเลยนะครับว่า

บางครั้งมันเย็นไม่ไหวจริงก็เข้าใจนะครับ

แต่ถ้าเป็นสังคมเดี่ยวแบบของต่างประเทศ

ไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณแพทย์
กรณีใครก็ตามที่มีคดีอยู่นะตอนนี้
หรือก้าวพลาดไปแล้วหรืออะไรก็ตาม
สำคัญวันนี้ทุกเรื่องที่เราคุยกันมาเนี่ย มีไหม

แต่เราก็ไม่รู้ว่าคดีจะพุ่งหาเราเมื่อไหร่

เชื่อว่าจะทำให้คนไทยได้ตาสว่างกัน

ถ้าเกิดตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดแบบนี้

และที่สำคัญความจริงสำคัญที่สุดนะคะ

คนยังส่งมาคอมเมนต์พูดคุยเยอะเหมือนกัน
พรุ่งนี้กลับมาตีแสกหน้ากันใหม่นะคะ
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ